คุณผู้ชมครับเรามาต่ออีกเรื่องหนึ่ง

ใช่ไหมต้องมี บ่ ผิดหรือเปล่า บ่

คิดถึงบ้านเนอะเวลาพูดภาษาถิ่นเนาะ

ไปชมวัดต้นเกวน

ใช่ครับเขาบอกมีสถาปัตยกรรม

เพราะว่าวัดนี้จะถือว่าเป็นต้นแบบของ
หอคำหลวงในอุทยานหลวงราชพฤกษ

คุณเห็นหอคำหลวงแบบนี้ที่อุทยานใช่ไหมครับ?

ต้นแบบอยู่ที่วัดต้นเกวนนะฮะ
วัดต้นเกวนหรือว่าวัดอินทราวาส
เป็นวัดเล็กนะในตำบลหนองควาย
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

หางดงโอ้ยถือว่าใกล้แล้วตอนนี้นะฮะ

ก็จะได้เห็นสถาปัตยกรรมล้านนาโบราณ
ที่เขาบอกสมบูรณ์แบบที่สุด
โดยเฉพาะวิหารวัดต้นเกวน
กลายเป็นต้นแบบของหอคำหลวง

บันวิหารประดับตกแต่งด้วยกระจกแก้วสี

หรือว่าฝาปะกลโก่งคิ้ว

สอดสลับรูปเสียนนาค

มีลายปูนปั้นรูปเทพนม

หน้าบันปีกนกคือส่วนที่เป็นสามเหลี่ยม

บางคนก็อาจจะเป็นจัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
แกะสลักเป็นเสียนนาคในลายเครือเถา
ผสมกระหนกตีเป็นช่องตาราง

ลมและหางหงแกะรูปมังกร
คายนาคอย่างงดงามคุณ

จำหลักไม้เป็นรูปกินนอนฟ้อนรำ

วิจิตในทุกส่วน

ถ้าคุณเข้าไปจะประดิษฐานพระประธาน

มีจิตกรรมฝาผนังวาดด้วยสีน้ำ

หน้าต่างวิหารยังเป็นไม้สองชั้น

ครับนี่เป็นความคิดของ

อกจากนี้ยังมีสาราจตุรมุกนะครับ

ซึ่งพบเพียงหลังเดียวในภาคเหนือ

ทั้งนี้วัดต้นเกวนสร้างขึ้นประมาณ

คือร้อยเกือบร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับ

กาวิโลรสสุริยวงศ์

ก็เลยตั้งชื่อให้แบบตรงเลย

ตามชื่อครูบาอินผู้สร้างวัดต่อมานะครับ

อ๋อ ผมนั่งคิดตั้งนานว่าต้นเกวียน

บักเบน บักเบน บักเบน

อันนี้ตะขบพ่อตะขบหมากเบน

ข้อตะขบนะครับหมักเบนหมักเบนป่านะครับ

ตะขบเนี่ยครับอีกาชอบมาไข่

แล้วแม่ตะขบอะฮะ แม่ตะขบโอ้โหใหญ่
ใหญ่กว่าพ่อใหญ่กว่าพ่อ
นี่แหละฮะคนเมือง
คนเหนือก็เรียกว่าตะครบ

นะฮะก็ผลสีแดงคล้ำนะครับ

อีกคนนึง กำลังงงกับภาษา ภาษาถิ่นที่เราคุยกัน กำลังงง
นี่กะว่าจะหาคนใต้มาเป็นพิธีกรนั่ง
ถ้าคุณเชอรี่อยู่นะโอ้โหคงสำเนียงใต้กันสัก

นั่งกันอยู่นี่คงคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
เหนืออีสานกลางใต้มาครบนะฮะ